ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นยาเสพติดนะครับ
ก็ติดตามจับกลุ่มชาวมงค์ที่ลักลอบขนยาเสพติด
ในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือเข้ามาอย่างพื้นที่ชั้นในได้
ด่านตรวจยาเสพติดพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์
พบยาบ้ากว่า หนึ่ง ล้านเมตร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

อืม เยอะมาก แล้วถ่ายทาง โอ้ถ่าย ห้าร้อยเมตร โอเค ห้าร้อยมัด โอเคนะ ไปที่เหลือไปไปดูคันอื่นอีกคันนึงอะอีกคันนึงอะ
รถกระบะสี่ประตูสีบรอน
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้สบฤษีห้าสามศูนย์สาม

ถูกตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์สกัดจับได้
ที่ด่านตรวจยาเสพติดพยุหาคีรี
ถนนพหลโยธินขาเข้าตำบลยางตาลอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
หลังได้รับการประสานจากตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นยาเสพติด
ว่ารถกระบะคันนี้ต้องสงสัยซุกซ่อนยาเสพติดมาในรถ
ผลการตรวจค้นพบยาเสพติดจำนวนมากวางไว้ภายในห้องโดยสาร
เมื่อตรวจนับถึงกับต้องประหลาดใจเพราะพบยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเมตร
และไอซ์สองกิโลกรัมภายในรถกระบะคันนี้โดยไม่มีการปกปิดหรืออำพราง
พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน คือนายพิเชษเฮอทองเพชร
และนายพิจิตรแซ่เฮ่อชาวเขาเผ่ามงตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ในชั้นการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพ
ว่ามีผู้ว่าจ้างให้ไปรับยาเสพติดในอำเภองาวจังหวัดลำปาง
แล้วให้มาส่งต่อให้กับเครือข่ายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หากทำสำเร็จ พวกเขาจะได้ค่าจ้างคนละหนึ่งแสนบาท
พร้อมอ้างว่านี่เป็นครั้งแรกที่กระทำความผิด
ของไปจอดไหน ที่บอกว่าหลังไม่พิษเนี่ยหลังที่หลังวัดเนี่ยหลังวัดเนี่ย ที่ก็ที่ที่ที่ ที่ตรงค้นนี่ยังไม่ยังไม่ได้ออกเลยครับ เรื่องไม่ลอก อะยังไปยังเข้าไปจอดที่เดิม ที่เดิม อ๋อยังไม่โดนออก โดนค้นสองเที่ยวยังยังไม่ยอมเลิกอีกเหรอ ต้องทำให้สำเร็จบ่ ฮะ ต้องเอาให้สำเร็จใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะดูถูกเราบอก ไม่เพราะว่าไม่รู้ ไม่รู้เป็นยังไงครับ ไม่รู้เป็นไม่รู้เป็นยังไง ใช่ครับ
แล้วก็เพราะว่าเราเขาว่าเราเราทิ้งงานเขา
แม้ผู้ต้องหาทั้งสองคนจะให้การสอดคล้องกัน

เนื่องจากพฤติการมีความชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี
ไม่มีการซุกซ่อนของกลางให้มิดชิด
นั่นหมายถึงความมั่นใจในชุดลำเลียงยาเสพติด
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า
ตำรวจภูทรภาคห้าได้ประสานข้อมูลว่าจะมีกลุ่มคนไทยเชื้อสายมงค์
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือเข้ามาอย่างพื้นที่ชั้นใน
โดยมีรถนำและรถสำรวจเส้นทางสองคัน จึงมีคำสั่งให้ออกปฏิบัติการ
สกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดของคนกลุ่มนี้ จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด
มิถุนายนที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มลำเลียงยาเสพติด
ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอนาโบดจังหวัดตาก จึงเฝ้าติดตามจนสามารถจับกุมได้ที่จังหวัดนครสวรรค์
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าและไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคน
ซึ่งขับรถกระบะนำทางและสำรวจเส้นทางให้กับรถขนยาเสพติด ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
และขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไป วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน